สิบหกนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีคุณผู้ชมกำลังอยู่กับข่าวเย็นไทยรัฐนะคะ
เรามาดูความคืบหน้าคดีของคุณตังโมกันหน่อย
เพราะว่าวันนี้เนี่ยตำรวจมีการแถลงเรื่องนี้นะคะ
บอกว่าทุกอย่างเนี่ยกำลังรอผลการผ่าพิสูจน์รอบสองอยู่
อันนี้คือสิ่งที่ตำรวจกำลังรอแล้วก็เมื่อวานนี้ที่กรรมการสิทธิมนุษยชน
มีข้อสั่งการสามข้อออกมาเนี่ยนะคะตำรวจบอกว่า
ตำรวจทำเกินไปกว่านั้นเยอะแล้วนะคะ
แล้วก็มีการตั้งคำถามกลับด้วยค่ะ ว่า
ว่าการแนะนำหรือข้อสั่งการสามข้อตรงนี้เนี่ย
ถือเป็นการก้าวก่ายการทำงานของตำรวจหรือไม่ โอ้วันนี้ประเด็นนี้ก็น่าสนใจค่ะ
โดยพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะคะ
วันนี้แถลงเรื่องนี้ที่สภเมืองนนทบุรีค่ะก็เป็นการออกมาแถลงถึงความคืบหน้าคดีคุณแตงโมเนี่ยแหละค่ะ
บอกว่าตอนนี้ตำรวจสอบปากคำพยานบุคคลในคดีไปแล้วหนึ่งร้อยสิบแปดปากคุณณัฐพงศ์
สอบปากคำไปหนึ่งร้อยสิบแปดปากใช่ไหมคะวัตถุพยานก็ตรวจสอบวงจรปิดไปเจ็ดสิบตัวสองร้อยไฟล์นะ
โทรศัพท์มือถือสามเครื่องสิบสี่คลิปวัตถุพยานสี่สิบรายการห้าสิบเอ็ดชิ้น
ไม่อยากจะคิดเลยนะคะว่าเยอะขนาดไหนส่วนที่เมื่อวานทางคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชน
สิทธิเสรีภาพ และการคุ้มครองผู้บริโภคมีการสั่งการสามเรื่อง
ถ้าเราจำกันได้ก็คือสอบสวนผู้เชี่ยวชาญตำรวจบอกว่าทำเกินไปกว่านั้นเยอะแล้ว
นะคะมีการสอบพยานผู้เชี่ยวชาญไปสิบแปดปาก
แล้วเรือก็เอาไปทดลองหลายครั้งในสำนวนรายละเอียดมีผู้บังคับบัญชาคอยตรวจสอบทุกประเด็น
ถ้าไม่ครบถ้วนก็จะมีอัยการสั่งให้ตรวจสอบจนครบถ้วน วันนี้เป็นลักษณะเหมือนกับออกมาตอบนะคะ
ข้อสำคัญสามข้อเมื่อวานขณะเดียวกันประเด็นจะนำพยานบนเรือเข้าเครื่องจับเท็จหรือเปล่า
อันนี้หลายคนก็สนใจ พนักงานสอบสวนจะประชุมแล้วก็นำประเด็นการสอบสวนคำให้การไปปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องจับเท็จ
ว่าจะสามารถนำพยานเข้าเครื่องจับเท็จในประเด็นใดบ้าง อ่าอันนี้ถ้าพูดอย่างนี้ก็มีแนวโน้มว่าจะได้เข้าใช่ไหมคะ อืม ฮะ
แต่ดูประเด็นอยู่ใช่ไหมคะการสรุปสำนวนคดีตอนนี้ขาดการรายงานผลชนสูตรรอบสองจากกระทรวงยุติธรรม
ถ้าขัดแย้งกับรอบแรกก็ต้องสอบสวนต่อไป ระยะเวลาสรุปสำนวนส่งอัยการ หกสิบ วันนั้นพนักงานสอบสวนสามารถขอขยายได้นะคะ
อ่าส่วนข้อติงเมื่อวานี้เรื่องของการเก็บเรือนะคะวันนี้ก็มีการตอบด้วยนะคะ
เรื่องการเก็บเรือของกลางที่เห็นว่าไม่เหมาะสมเนี่ยนะคะเขาก็ชี้แจงบอกว่าเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
กรมเจ้าท่าพนักงานสอบสวนได้ตรวจสอบเก็บร่องรอยทั้งหมดไปแล้ว
จนหมดความจำเป็นเกี่ยวกับร่องรอยพยานหลักฐานแ ต่ ที่ยึดเอาไว้เนี่ย อื ม
เพราะเป็นของกลางการกระทำผิดเพื่อรอคำสั่งศาลเกรงว่าการสั่งการของคณะกรรมาธิการ
อาจเข้าข่ายการก้าวก่ายแทรกแซงการทำงานหรือไม่ ให้คุณผู้ชมไปฟังเสียงช่วงนี้เอาละกันค่ะ โอ้โห
กรณีจะนำคนบนเรือเข้าเครื่องจับเท็จหรือไม่นะครับคณะพนักงานสอบสวนจะต้องมีการประชุมในรายละเอียด
ถึงประเด็นการสอบสวนแล้วต้องนำคำให้การ ไปปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องจับเท็จ
เพื่อให้ผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์คำให้การว่าสามารถนำพยานเข้าเครื่องจับเท็จ
ในประเด็นใดได้หรือไม่ นะครับไม่ใช่เพียง คิดว่าจะเข้าแล้วเอาเข้าได้เลย
พอถอนะครับได้ทำการตรวจสอบเก็บร่องรอยพยานหลักฐาน
ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดไปแล้ว จนหมดความจำเป็นเกี่ยวกับร่องรอยพยานหลักฐาน
ที่ยังยึดไว้ เนื่องจากเป็นยานพานะที่ใช้ในการกระทำผิด
เพื่อรอคำสั่งศาลต่อไปเท่านั้นทำนองเดียวกันเหมือนกับคดีรถชนทั่วไปฮะ
ชนเสร็จแล้วก็ยึดไว้โรงพักก็จอดอยู่นะครับ
เมื่อเก็บหลักฐานได้ก็คืนรถไปเกรงว่านะฮะ
การสั่งการของท่านเนี่ยฮะอาจจะเข้าข่าย การก้าวไก่แทรกแซง
การทำงานของเจ้าที่รัฐในกระบวนการยุติธรรมหรือไม่นะครับ อืมเนี่ยค่ะ
ก็เป็นการตั้งคำถามกลับนะคะส่วนกรณีที่แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์
ออกมาบอกว่าถูกข่มขู่นะคะท่านบอกว่าสามารถแจ้งตำรวจได้
ถ้าพบว่าไม่ปลอดภัยนะคะแล้วก็ยืนยันว่าไม่มีบิ๊กระดับเอ่อ
ไม่มีบิ๊กตำรวจเข้าไปแทรกแซง ส่วนเรื่องของผ้าลูกไม้สีขาว
ที่ผูกเอวคุณแตงโมเนี่ยตำรวจบอกว่ายืนยันตอนนี้ก็ยังไม่เจอนะคะตำรวจบอกยังไม่เจอนะ
หลังแถลงข่าวก็ปรากฏว่าคุณแม่พนิดา
ที่เดินทางมาร่วมฟังการแถลงด้วยเนี่ย

หลังจากที่ตำรวจแถลงปิดคดีก็จะทำพิธีค่ะ
นี้เอากรมธรรม์ เรื่องจะเผาร่างน้องเนี่ย
คุณแม่ก็ขอว่าขอให้คดีนี้เนี่ยของน้องเนี่ย
จบ เรียบร้อยนะคะ ท่านท่าน ได้แถลงข่าว นะคะ
จบคดีแล้วเราก็ค่อยมานัดกันว่าเราจะทำพิธีวันไหน
ก็อาจจะเป็นอีกเดือนนึงหรืออีกครึ่งเดือนอะไรอย่างนี้ก็ได้
ก็แล้วแต่ค่ะเราเราไม่รีบหรอก
ถ้าน้องยังอยู่คุณแม่ก็เหมือนเหมือนเขาก็ยังอยู่กับเราอะ ครับวันนี้คุณแม่ของคุณแตงโม
ยังไปที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนะครับใน ช่วงเวลาที่ถือว่าครบรอบหนึ่งเดือน
การจากไปของคุณแตงโมนี่ครับคุณแม่ไปครับ
คุณแม่ถึงกับร่ำไห้เลยนะครับเพราะว่าเห็นคนที่รักคุณแตงโมเนี่ย
เยอะแยะมากมายเลยนะฮะที่มาแสดงความเสียใจและคุณแม่บอกด้วยว่า
คุณแม่จะให้ของขวัญคุณแตงโมด้วยกันหลังจบคดีเรียบร้อยแล้ว
จะเปลี่ยนไปนับถือศาสนาคริสต์ครับนะฮะคุณแม่พนิดาศิรยุทธโยธินนะครับ
แม่ของคุณแตงโมนะครับไปไว้อะไรลูกสาวที่ครบรอบหนึ่งเดือนของการจากไปนะครับ
ท่าเรือพิบูรสงครามหนึ่งนนทบุรีครับ
คุณแม่พนิดานำช่อดอกกุหลาบสีขาวมาวางไว้บริเวณท่าน้ำหน้ารูปถ่ายของคุณแตงโมนะครับ
แล้วก็จดหมาย ที่เขียนด้วยลายมือนะครับแสดงความรู้สึกถึงลูกสาวที่จากไปอย่างไม่มีวันกลับ
จากนั้นคุณแม่พนิดาได้ไหว้และตั้งจิตอธิษฐานนะครับถึงคุณแตงโมแล้วก็เปิดใจกับสื่อด้วยฮะ
พูดอะไรได้อธิษฐานอะไรบ้างครับ
นี่แหละครับ คุณแม่ต้องกลั้นอารมณ์แล้วก็น้ำตาเอาไว้นะฮะ

ตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วตามองไกลไปเห็นแม่น้ำ
ขนลุกพูดไม่ออกคิดถึงคุณแตงโม
คุณแม่บอกว่าแตงโมขึ้นสวรรค์ไปทำงานให้พระเยซูแล้ว
หัวใจของแม่แตกสลายลูกเราไม่น่าเสียชีวิต
เรายังรับไม่ได้ทุกวันนี้ก็ทรมาน
จะพูดกับลูกไปด้วยว่าที่ท่าเรือแล้วก็เอาดอกไม้มาให้นะลูก
เราจะทำแบบนี้แล้วก็บอกเขาอยู่ตลอดเหมือนเขาอยู่กับเรา
คุณแม่พนิดาบอกว่าแตงโมนับถือพระเจ้ามาก
แตงโมบอกอยากรับใช้พระเจ้าพูดเหมือนเป็นลางบอกเหตุ
แล้วก็ชอบไปบวชทุกวันอาทิตย์หลังจากเสร็จสิ้นนะครับ

คุณแม่บอกว่าจะเปลี่ยนศาสนามานับถือศาสนาคริสต์
ตามที่คุณแตงโมเคยขอไว้เป็นของขวัญครับ
ความรู้สึกของตัวเราเนี่ยหัวใจของคุณแม่มันสลาย

มัน ทานข้าวก็ พยายามทานให้มันอ้วนนะ
คุณแม่ก็ผอมลงเพราะว่าหัวใจมัน ใจสลายอะ
ถ้าคุณไม่เป็นคุณแม่คุณไม่รู้หรอกว่ามันเกิดความรู้สึกยังไง

เขากำลังน่ารักกับคุณแม่มากเลย
คือลูกเราไม่น่ามาเสียชีวิตแบบนี้นะคะ
แล้วก็อายุก็ยังน้อยด้วย

ไม่ใช่รับไม่ได้ตรงนี้ยังรับไม่ได้นะ

คิดว่าพองานน้องโมเสร็จเนี่ย
คุณแม่จะเปลี่ยนศาสนาเป็นศาสนาคริสต์
คิดว่าอย่างนั้นนะคะเพราะน้องโมขอไว้ด้วย
ก็จะให้เป็นของขวัญน้องโมด้วยล่ะ

แล้วจดหมายที่คุณแม่เขียนด้วยลายมือถึงน้องแตงโม
เขียนไว้ว่ายังไงบ้างครับแม่มีคนอยากรู้ฮะ
คุณพนิดานะฮะที่เขียนจดหมายเนี่ยบอกว่า
จดหมายก็เขียนถึงลูกแตงโม
บอกว่าตอนนี้ขึ้นสวรรค์แล้วตามปรารถนานะครับ

วันที่จากไปนะฮะมันเร็วเกินไป
น้องกำลังสวยมากกำลังมีความสุขกันมาก
จะรับปริญญาได้ไม่กี่วัน

ขอให้น้องมาอยู่และมาหาแม่
แม่คุยกับรูปของคุณแตงโมทุกวัน
เหมือนยังอยู่กับแม่รักลูกสุดหัวใจคิดถึงลูกมาก

ประเด็นผ้าคลุมสีขาวนะครับ
แม่บอกไม่เห็นจริงเห็นจากทีวี
กล้องส่งไปที่เรือที่ที่เคลื่อนน้องแตงโมมาเนี่ย
แม่เห็นอาสาสมัครร่วมกับตันยูคนหนึ่ง
เอาไม้เขียผ้าขึ้นจากน้ำ

แม่คิดว่าต้องมีคนเก็บไว้แหละนะครับ
ส่วนประเด็นเรื่องผ้าลูกไม้สีขาวที่พูดถึงกันนี่นะฮะทีมข่าว
ไปสอบถามคุณไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับ

พี่ไทยยืนยันว่าตอนที่กู้ภัยไปถึงร่าง

มีแต่ชุดเรสแล้วก็บอดี้สูตรที่ลอยน้ำ
เขาให้ทีมกู้ภัยเอาผ้าดิบสีขาวมาคุมร่าง
ให้คุณแตงโมเพราะว่าไม่อยากให้เห็นสภาพของคุณแตงโม
ที่คุณแม่เห็นอาจจะเป็นผ้าดิบก็ได้
ส่วนผ้าลูกไม้สีขาวอาจจะหลุดไปตามกระแสน้ำ

พี่ไทยยืนยันครับกู้ภัยที่เข้าไปตอนเก็บศพ
ก็ไม่มีใครแตะต้องของคุณแตงโมเลย
ยกเว้นการจับศพไม่ให้ไหลลอยน้ำไปนะฮะ
แล้วคนที่ยกตัวคุณแตงโมคือพี่ไทยเอง
ดังนั้นเรื่องผ้าลูกไม้สีขาวยืนยันไม่มีแน่นอนครับ
เรื่องของคุณตังโมตอนนี้ก็คงจะต้องรอผลชนะสูตรรอบสอง
แล้วก็การแถลงปิดคดีของตำรวจนะคะ